สองอำเภอด้วยกันโอ้โหชาวบ้านไปลงคะแนนกันคึกคักแต่มันก็มีดราม่าหลายสายเกิดขึ้นเหมือนกันนะ

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเบอร์สองที่โต๊ะโต๊ะเจ้าหน้าที่เรื่องเจ้าหน้าที่ยืนคุมกาบัตร
หรือแม้กระทั่งเรื่องที่กำนันไปกาบัตรแทนยาย มีหลากหลายเหมือนกันเดี๋ยวค่อยๆไล่เรียงให้คุณผู้ชมฟังนะคะ
นายสมศักดิ์คุณเงินผู้สมัครจากพรรคพลังประชารัฐได้คะแนนเป็นอันดับหนึ่งอยู่นะคะ
ตามมาด้วยนายธนิกมาศรีพิทักษ์ผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทยมาเป็นอันดับที่สองค่ะ
เรื่องนี้นายอิทธิพรบุญประคอมประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกตเขาก็บอกว่า
จริงแล้วการเลือกตั้งภาพรวมก็เป็นไปอย่างเรียบร้อยดีนะ
ส่วนกรณีที่มีคุณยายก็คือยายทันมาแจ้งที่บอกว่า
ยายเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งประจำหน่วยเลือกตั้งที่สิบเจ็ดที่อำเภอหนองเรือ
มีกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งมากาบัตรแทนยาย
เรื่องนี้กรกตจังหวัดตรวจสอบแล้ว
เขาบอกว่าไม่พบว่ามีการกระทำความผิดตามที่ถูกแจ้งความ
แต่ก็จะสอบสวนพยานแวดล้อมเพิ่มเติมให้คิดว่าคงใช้เวลาไม่นาน
ส่วนดราม่ากรณีที่ว่ามีภาพธงหาเสียงระบุข้อความกาเบอร์สอง
ปักอยู่ที่โต๊ะทำงานของเจ้าหน้าที่กรกตเนี่ย

คำชี้แจงยังไม่มีแต่คิดว่าวันนี้แหละ
ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดขอนแก่นน่าจะออกมาชี้แจง

กาเบอร์สองเนี่ย เออทีนี้เมื่อวานค่ะคุณยายทันพลเสน่ห์

ไปแจ้งความเอาผิดกับนายจักรทรโงะบุตรดากำนันที่เป็นกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง
ที่ว่านายจักรทรเอาปากกาจากมือยายไปกาเบอร์สมัครเบอร์สองเลย
เป็นผู้สมัครของพักพลังประชารัฐ
ยายไม่ได้อยากกาเบอร์นั้นน่ะแล้วเอาปากกาไปกาของยายทำไม
ยายเป็นต้อกระจกแต่ยายมองเห็นนะ
นายจักรทรก็โกรธเหมือนกันนะที่ถูกกล่าวหาแบบนี้
บอกเลยว่าโอ๊ยผมไม่ได้ทำเลยผมยินดีให้ตรวจสอบทุกอย่าง
ยายทันแกเป็นผู้ป่วยติดเตียงความจำแกอาจหลงลืมหรือเปล่า
ซึ่งหลังจากนั้นไปแจ้งความกลับด้วยนะคะ เอาไปฟังเสียงทั้งสองคนกันหน่อย ฉันไปเลือกตั้งที่เขาช่อง
หาไปกากำนันเลยมาอยู่ฉันเข้าไป ช่องคู่หากำนันเลยกาให้ฉัน

ผมอยากถามว่าถ้าผมไม่ถ้า คุณยายว่าจะเล่นงานผมเนี่ยทำไมไม่โวยวาย ผมยังงงอยู่ผมยังไม่ไม่รู้เลยนะเนี่ย มารู้ทีหลังมีข่าวมา
สุดท้ายแล้วใครพูดความจริงกันแน่เนี่ย
ก็ขอให้ตรวจสอบอย่างละเอียดรอบคอบกันแล้วกันแต่เบื้องต้นประธานกกตบอกว่าทุกอย่างเรียบร้อยดี เรียบร้อยดี
เรียบร้อยไปเพราะว่าทางด้านของสุดท้ายพลังประชารัฐก็ชนะไปอย่างไม่เป็นทางการ

พื้นที่นี้เดิมทีเป็นพื้นที่ของเพื่อไทยเขา